ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะฮะเป็นเรื่องของการลงไปในถังเป็นถังเก็บขี้หมูของ ฟาร์มเลี้ยงหมูทีนี้คนที่เขามีอาชีพในการรับจ้างขนขี้หมูเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาก็ไปกับพวกอีกสองคนรวมเป็นสามคนอ่า ค่ะ
ว่าจะไปตักขี้หมูมาเพื่อไปทำปุ๋ย ทีนี้ในถังเก็บขี้หมูก็อย่างที่ทราบมันก็เต็มไปด้วยก๊าซใช่ไหม ค่ะ
เอาขึ้นมา โอ้โทษครับ เอาเอาซอยกันซอยกันเอา
ดึงขึ้นดึงดึง ดึงขึ้นเจ๊เจ๊ใจใจแข็งไว้ลูกใจแข็งไว้
ใจแข็งไว้ใจแข็งไว้เออมันคือปั๊มท้องมันเออ ปั๊มมันปั๊มมัน
เมื่อวานเพิ่งมีข่าวเรื่อง ลงไปในท่อระบายน้ำที่คอนโดแถวบางนานะ

นี่ก็เวลาใกล้กันนะฮะนี่คือค่ำเมื่อวานนะ
ขอนแก่นนี่โชคดีนะฮะสามคนนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
ชาวบ้านมาเจอช่วยกันทันนะฮะ
ลงไปเก็บขี้หมูในถังเหล็กขนาดหมื่นลิตรหรือว่าสิบตัน
ตักขี้หมูขึ้นจากถัง
อยู่ในถังสองคนอยู่ปากถังคนหนึ่ง

ชาวบ้านเห็นก็เลยต้องช่วยกันดึงตัวขึ้นมา
นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูนะครับในพื้นที่บ้านเสาเล้า
ตำบลนางามอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
คนที่มาเจอคนแรกเนี่ยบอกว่าก่อนจะมาเจอเนี่ยนะ
เขาเห็นนายนวลจันทร์ที่เป็นคนรับจ้างขนขี้หมูเนี่ย
เขาขับรถไถนามานะแล้วก็ลากจูงถังใส่ขี้หมูด้วย
ประมาณว่าจะมาที่ถังขี้หมูตรงนี้เพื่อจะมาตักขี้หมูเอาไปทำปุ๋ย
เห็นตอนเย็นนะจนตอนค่ำขับรถผ่านมาอีกทีนึง
เอ๊ะทำไมรถไถเนี่ยยังจอดอยู่เหมือนเดิม
ก็เลยลงมาดูเห็นนายนวลจันทร์ นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่ข้างรถไถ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
อันนี้ก็เป็นเรื่องทางความเชื่อนะ ค่ะ

ก็เลยไม่รู้ว่ามีเจ้ากรรมนายเวรอะไรมา

มันเก็บสะสมเอาไว้อะนี่นะฮะ

เอาเป็นว่าจากนี้ไประมัดระวังกันให้ดีนะครับ

อยู่โรงพยาบาลแต่ยังแบบมึนอยู่